คนนี้ใครคือลิเกตัวจริง

ได้ไหม ไม่ได้
มสิทธิเท้าฟื้น
เจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขา
นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถ
สันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก แล้วมันรถอะไรคุณไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เคียงข้างรถรถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รถมหาสนุก

วัดนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากก็คือ
พระพุทธศัยญาติหรือพระนอนนะครับ

เคยได้ชื่อว่าเป็นพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ครับผมเพราะว่าความยาวเนี่ยนะ

สูง สิบเอ็ด เมตรนะครับ
เป็นพระนอนที่สร้างขึ้นนะครับ
สันนิษฐานว่าในสมัยสุโขทัยด้วย

นะครับเพราะฉะนั้นสถานที่ที่เรามาทำงานอยู่ตรงนี้
เป็นสถานที่เก่าแก่มากนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสมาเที่ยวอ่างทอง
อย่าลืมวัดขุนอินทประมูลนะครับผม

สามท่านวันนี้ไปพบกับเขากันเลยค่ะ
คุณดีเจนุ้ยดีเจต้นหอมและลีฐานา

สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดี ฮะ สวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ
เรียกเสียงดีด้าได้เยอะมากเลยทีเดียว

นุ้ยมาเที่ยวอ่างทองบ่อยไหม
พ่ออยากทานอะไรไหมฮะเดี๋ยวหนูจะได้ทำอาหารให้ พ่อทาน เชฟอะเหรอ หนู เคยมาไหมเคยมาที่นี่ไหม ไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มา เออเหมือนเป็นเป็นเมือง ผ่านไม่ เคย อ่างทองเคยแต่ผ่านครับ ใช่ใช่ครับ อ๋อนี่เห็นไหมจริงๆเป็นเมืองเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วที่
เที่ยวเนี่ยเยอะมากนะไปกราบโอ้โหเที่ยวทัวร์ทัวร์วัดนี่สนุก
สุดละอ่าง พ่อเหรอครับพ่อล้างมือในอ่างน้ำวนนะ พ่อมามาอ่างบ่อยไหมคะ เคิมเลยเคิม
วันนี้สนุกแน่นะครับกับรายการของเราอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนตอนนี้เชิญดารามหาส

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสาม
จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้องถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
เอาล่ะครับและสำหรับวันนี้จะเป็นคนมหาสนุกนะครับ
บุคคลท่านนี้ เป็นครูครับ ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยลีลาการเป็นครูที่จะดึงดูดและให้นักเรียนสนใจได้
มีเทคนิคเยอะแยะมากมาย แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป ใช่
คนนี้เขาเป็นครูสอนภาษาไทยครับ

เด็กให้สนใจการเรียนภาษาไทยได้อย่างไรมาพบกับเขาเลยดีกว่า
ครับ ครูวุ้นครับ เอาล่ะให้ครูวุ้นแนะนำตัวนิดนึงก่อน ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายณรงค์ศักดิ์สุริยะปราณีนะครับ

ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนวัดวังพระนอน

อ่าอ่าอ่าวันนี้นะครับมา
ปกติดุริยประณีตเราจะเห็นเกี่ยวกับ
ดนตรี ไทย ดนตรี ไทยเกี่ยวกับศิลปะไทยหมดเลย
แต่วันนี้เขาก็ไทยเหมือนกันแต่เป็นในนามของครูสอนภาษาไทย

ครูคนนี้ครูวุ้น
เป็นครู แบบไหนครับ
ค่ะ ข้อที่หนึ่งครูแรปเปอร์

ครูคอสเพย์

คุณครูแดนเซอร์ อ่า อ่า

คุณเคยเห็นไหมล่ะถ้าเป็นครูครูอ่าครูแรปเปอร์
เขาก็จะสอนภาษาไทยเป็นแรป สอนเป็นแรป
หรือถ้าเป็นครูคอสเพลย์เขาจะแต่งตัวแปลกๆมาสอนเด็ก
หรือสามเต้นครับเต้นแล้วก็สอนเด็ก รุ่นออก
รุ่นนี้เต้นไหวเหรอฮะแบบนี้
เอาแบบตรงๆเลยอะพูดแบบตรงๆตรงไปตรงมา

จะแรปก็เกรงว่าจะเหนื่อย

ดูจะไปทางฮิปฮอปมากกว่าเพราะน่าจะเป็นหอบมากกว่า

คือผมกำลังคิดว่าครูภาษาไทยนี่จะมีความสามารถในเรื่องของการใช้ภาษา

นี่ แล้วผมมองว่าการประยุกต์
การแรปเข้าไปเนี่ยมันทำให้เด็กสนใจนะ
นี่ ไม่ใช่อุ้ยถึงว่าลีมาบ่อยอะ

รู้แล้ว
เราไม่เปลี่ยนกันเองเราเปลี่ยนลีดีกว่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวตอบนะครับ
คำถามคือครูวุ้นเป็นครูประเภทไหน
เป็นครูแบบไหนครับ
หนึ่งครูแรปเปอร์
สอง ครูคอสเพย์และ สาม ครูแดนเซอร์ค่ะ

อะไรอะไรอะไรอะไร

เอาล่ะตอนนี้มีแรปเปอร์สองนะครับ

ครูวุฒิเป็นครูประเภทไหนครับ?
แรปเปอร์ เบอร์สาม แดนเซอร์ครับผม
ทำไมถึงใช้การเต้นมาช่วยในการสอนครับ เอ่อ

มันเป็นเนื้อหาภาษาไทยมันค่อนข้างเยอะ
แล้วที่ผมเคยประสบการณ์ก็คือแบบตอนเด็กๆอะผมรู้สึกเวลาเรียนภาษาไทย

ตั้งแต่เด็กเลย ใช่ครับใช่ ผมก็เลยพอมาเป็นครูภาษาไทย
ผมก็เลยใช้เทคนิคการเต้นไงผม

ใช่ครับก็เลยใช้เทคนิคนี้มาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน
ใช่อย่างเช่นกิจกรรมเอ่อสามารถให้เด็ก move ในห้องเรียนได้
ก็สามารถเต้นได้แล้วก็ผสมกับการเรียนได้ด้วยครับ

ทำให้ตอนนี้มีคนได้คะแนนไป

คะแนน แต่เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพครับว่าครูเขาเต้นได้จริงหรือเปล่า
อ้าวมาชมโชว์พิเศษดีกว่าวันนี้ไหนๆเตรียมมาแล้วนะครับ
ดูซิว่าครูวุ้นสอนภาษาไทยอย่างไร
โปรดติดตามตอนต่อไป

ไม่ได้ จำไม่ได้ฮะ

เรื่องล่าสุดเล่นอะไรมาเป็นตัวอะไร

ถ้าพูดถึงของขึ้นชื่อนะถ้าผมเนี่ยนะ

อ่างทองได้ทำกลองสุดยอดมาก

สอนรามน้ำเพชร นี่ ใครๆก็ รู้จัก สอนราม น้ำ เพชรก็ใช่
ฟ้าใหม่สิทธิ์หอมหวน

เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวก็คือการค้นหาลิเกตัวจริงนั่นเองครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
มาพบกับลิเกทั้งสามคนเลยครับ

โชว์ตั้งแต่แรกเลยครับ

สองกลับไปได้เลยฮะของปลอมแน่นอน

เลยอะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน

น้องพี ม น้องพี เบอร์

อันตัวของข้าพเจ้าเอง
มีนามอยู่แล้วว่าสินธุพึ่ง

เป๊ะตั้งแต่ต้นครับเป๊ะตั้งแต่

อยู่ในสายเลือดของทุกคนครับ

สวัสดีครับ ผมชื่อกัมปนาทศรีสถิตนะครับ

ทั้งสามท่านว่าในสามคนนี้อาจจะเป็นลิเกทั้งสามคนเลย หรือหนึ่งในนี้ สองคนในนี้ หรือไม่ใช่เลยก็ได้อืม หรือ

ที่ไม่ใช่เลย ค่ะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการ
จับเวลาครับ หมายเลขหนึ่งครับอะไรยากที่สุดตอนแสดงลิเก การสื่ออารมณ์กับคนดูครับผม
หมายเลขสามฮะพูดชื่อลิเกที่คุณรู้จักมาสามคณะฮะ สอนรามน้ำเพชรครับชัยยามิตรชัยแล้วก็

หมายเลขสองค่ะพูดชื่อลิเกที่คุณรู้จักมาห้าสิบคณะ
มาสักสามคณะสักสามคณะ
ตัวโจ๊ก อันนี้ตัวโจ๊ก เอามาหลอก เยอะไปขอโทษ ห้าสิบก็ได้เยอะไป หมายเลขสามคะ ชุดที่คุณใส่มีมูลค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

กี่ชิ้นครับ นับไม่ถ้วนเลยพระเจ้าค่ะ หมายเลขหนึ่งฮะลิเกเปิดโรงเนี่ย
สองทุ่มถึงเที่ยงคืนครับผม หมายเลขหนึ่งคุณเคยได้มาลัยสูงสุดเท่าไหร่คะ เคยได้สูงสุด ห้าพัน บาทครับ

แต่เรื่อง สามพันครับ หมายเลขสองฮะลิเกคณะคุณออกแขกยังไงฮะ ก็เฮ

หมายเลขสามโกรธยังไงคะ หมายเลขสองค่ะ ตัวโจ๊กนี่ตัวโจ๊ก

ตัวโจ หมายเลขสาม
เรื่องกังหันชีวิตครับเล่นเป็นโกงครับ

คุณแต่งตัวแบบนี้ถ้าคุณจะฉี่ปัสสาวะเนี่ยคุณต้องทำยังไง

เวลาแต่งหน้าต้องเริ่มต้นจากอะไรฮะ
แต่งหน้าต้องเริ่มจากการรองพื้นครับ

นะ เวลาใส่ชุดนะครับจะเป็นผ้าคีนหัวก่อนครับ
ผม มันคืออะไรอะ การโพกผ้าข้างบนหัว ก็เนี่ยครับ บนหัวก่อน แล้วหมายเลขสองใส่อะไรก่อนคะ ถุงเท้า
ครับ หมายเลขสามนะคะ ใส่หัวมอนเหมือนกันครับ ครับ หมายเลขสองฮะ ชุดคุณมีเพชรกี่เม็ดฮะ
อ่างั้นข้าพเจ้าจะถอดไปให้ท่านนับเองก็แล้วกันนะ
เจ้านับให้ไม่ได้จริงๆพระเจ้าค่ะ เอา
เอาเป็นว่าไม่รู้นับไม่ได้เพราะไอ้นี่เพชรครับผม

อยากรู้ผมอยากรู้ฉายาแต่ละคนนะฮะ
เอาได้ได้เอาฉายามาลูกเบอร์หนึ่ง

ดุดันมุทะลุสินทุครับท่าน

เดี๋ยวจะหาว่าเราเอาคนนู้นคนนี้มาหลอกมาไม่เป็น

ถ้าพร้อมไล่จากเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปเลย

น้องพิม

มาส่ง รอยยิ้มปู่ย่า
ขอเพียงแรงใจ
น้านายจ้า
ให้ผมพึ่งพาแม่พอ
ฝากชื่อสุภชาติ
มวลญาติชื่นชม
ขอเพียงรักผม

อง แม่

จำไม่ได้ฮะ

ตอนนี้ผมยัง
ไม่บอกไม่บอก
แล้วท่านจะนึกออก

งั้นก็รอตอนเลิกเลยนะท่านผู้ชม
ผมจะบอกว่าผมเป็นใคร
เหมือนลำตักอะ ลำตัก

สิบ
นิ้วกาบก
พระนมกร
น้องมอนวิงวอน
กราบไหว้
กราบแม่จ๋า
คุณนะคุณนาย
อย่าพึ่งหนีนาย
เลยหนอ หนูไร ตำแหน่ง
แหล่งสำเนา
ขาดคนพะเนา

เขาของเขาไปหยุดทำไม

คือเบอร์หนึ่งฮะเบอร์หนึ่งน่าสนใจ
ตอนแรกคิดว่าร้องได้ขนาดนี้ก็คือใช่แล้ว
แต่ไปได้ยินเสียงลูกคอเขาใจเอออันเนี้ยอันเนี้ยปักใจเลยว่ายังไงก็

ก็ต้องใช่ เบอร์สามเสียงอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรง เออ เสียงดูแบบว่าสั่นไม่รู้แกล้งป่ะนะ อ่า แล้วทำไมคุณข้ามเบอร์สองผมคุณวิเคราะห์ข้าม เบอร์สองนี่ตัดใจไปตั้งแต่แรกแล้วฮะ ขอว่าเวลาฟังเบอร์สองโอเคเสียงแข็งแรงจริงนะ แต่ออกไปทางแบบลำตัดอะพวกที่โชว์ลำตัดอะ แต่ผมว่าผมผมแอบสนใจเบอร์หนึ่ง โอเค รอบนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ ค่ะ
เคราะห์กันไว้เฉย อะ คุณนุ้ย คุณหอม คุณเล
พร้อมแล้วยกป้ายครับ
กับสาม แล้วก็ พี่ลี หนึ่งและสอง หนึ่งกับสาม สุวรรณีอ่า คือนุ้ยมองว่ามันไม่ได้ร้องกันง่ายๆนะคะพ่อลิเกอะใช่ไหมคะมิวคือ อืม
คนที่จะร้องได้มันต้องต้องมีทักษะมันต้องมีการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นที่เอามาเขา
องดีกันทุกคนเลยอะก็เลย มองว่าสามคนเนี่ยยังมีโอกา ใช่
อยู่ อืมหอมล่ะคะ หอมก็คิดว่าตัวตัวสองอะ ทุกคนพยายาม present เขาอะหอมก็เลยฉีกเลย เอาหนึ่งกับสาม อ่า

พอได้ฟังเบอร์สองร้องเมื่อกี้แล้วผมชอบนะ
ผมว่าเสียงแข็งแรงแล้วก็อย่างนี้
ลักษณะแบบนี้อาจจะไม่ยกชอบก็ได้
ช่วงหน้าสามคนเขาก็ยังมีความสามารถพิเศษ

มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการเป็นลิเกตัวจริงได้ไหมนะครับ
แต่ตอนนี้เราพักสักครู่ครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

กลับ

ปริศนามหาสนุกของเราก็จะต้องมาโชว์ความสามารถพิเศษครับ ค่ะ
สำหรับโชว์แรกในวันนี้จากหมายเลขหนึ่งครับ
คาถาขุนแผนครับ

บ้านแค่วันนี้พ่อครัว

จากความปวดร้าว
พ่อช่วยบรรเทา
ความทุกข์ในใจลูกที
วอนพ่อกรวยช่วยดล
ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา
โด่งดังกับเขาสักที
ให้มีเงินมีทอง
มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้
ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน
มสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
ชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย

ผู้งามคือดังพระแมน
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์
ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย
สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้
เมื่อเห็นหน้ากู
สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้
เมื่อเห็นหน้ากู

สำหรับปริศนาหมายเลขหนึ่งนะครับ

ที่น่ารักทั้งสี่คนด้วยนะครับ

พอมาเป็นนักร้องหน้าเป็นอีกแบบหนึ่ง

อายุ สิบสี่จะสิบห้า ปีครับผม สิบสี่จะสิบห้า

เอาล่ะขอบคุณมากสำหรับโชว์นี้นะครับ
การประชันระนาดครับ นั่น
มันไง
มันไงมันไง
มันไงสำหรับโชว์นี้นะครับ
มันไงสำหรับโชว์นี้นะครับ

บ

โอ้ โห สุดยอดเอามาสินธุ น้องนิกขึ้นมาเลย
ขอบคุณนักดนตรีทุกคนด้วยนะครับ

ไม่ดูท่าโค้งเขาวันนี้เขามาโค้งแบบนี้ครับ

ไม่ใช่กูถามว่าไอ้วงนี้

มีชื่อวงไหมทีมเราเนี่ยที่มาเล่นเนี่ย

บรรเลงบรรลัยไม่ไล่ไม่

แต่ที่แน่ๆตอนนี้ให้นิกไปพักก่อนเลยครับ

ระบำครุฑครับ

คนเพราะฉะนั้นเชิญปริศนามหาสนุกทั้งสามคนเลยครับ ตอนนี้ต้องคิดนะครับให้คะแนนในใจไป
ว่าสามคนนี้ใครคือลิเกตัวจริง อ่า อ่า ค่ะ ให้พี่หอมลองวิเคราะห์ก่อนเลย เอาดีๆ เออหอมรู้สึกว่าการโชว์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ คนที่ทำดีที่สุดใน part ของตัวเองน่าจะเป็นหมายเลขสอง การที่ใครสักคนหนึ่งทำดี
ใน part ของตัวเองอะนั่นแปลว่าน่าจะเป็นอาชีพเขาจริงๆ ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่ลิเกก็ได้ ตั้งแต่ที่เขาออกมาร้องลิเกแล้วอย่างที่หอมบอกว่ามันมีความเป็นลำตัดมีกลิ่นอายของความเป็นพื้นบ้านอะแล้วพอเขามาโชว์
ว่า ถ้าหาคนนี้มาหลอกเราได้
ก็คือเก่งเพราะว่าแพรวมาก
แล้วก็คิดว่าเขามีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะแพรวๆ อยู่แล้ว

เขาจะเป็นอะไรก็ได้ในวงการนี้อะ รู้สึกแบบนั้นฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นตัวอืม
ก็ได้ สำหรับเบอร์สามสิ่งที่คุณเรียนมานาฏศิลป์อะมันมันไปทางลิเกก็ได้หรือมันยังไงก็ได้อะนึกออกไหมมันเลย มองคุณได้ยาก อ๋อ
คือสำหรับผมเนี่ยน้องเบอร์หนึ่งเนี่ย
เป็นคนที่ร้องเพลงและมีสำเนียงเฉพาะของตัวเอง
ซึ่งผมรู้สึกว่าสำเนียงนั้นมันค่อนข้างจะไปในทางลิเก
แล้วผมว่าแบบนี้อ้อนแม่ยกได้ดีมากเลยด้วย

เชื่อว่าน้องเขาน่าจะ เป็นลิเกอยู่ไม่ได้
ส่วนส่วนน้องเบอร์สามนี่คือ

เพราะว่าน้องการที่น้องร้องตอนแรก

ก็ยังมีความเชื่อว่าน้องเขาก็น่าจะเป็นลิเกด้วย
เบอร์นะครับ อาจจะเป็นทั้งสามคนที่เป็นลิเกตัวจริง ค่ะ

หรือจะไม่ใช่ตัวจริงเลยสักคนก็ได้

ดารามหาสนุกของเราจะต้องตัดสินใจนะครับ
ว่าสามคนนี้ใครคือลิเกตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้ว
เอาล่ะครับมีหนึ่งกับสาม
กับสามก็มีคนเดียวคือพี่นุ้ย
ถ้าเช่นนั้นล่ะก็เรามาดูครับ
ว่าใครคือลิเกตัวจริง

ว้าย
เอา ใช่ โอ๊ย

แล้วก็ฉายงฉายาเอาจริงเลยลูก

เล่นลิเกอยู่คณะพันลบมยุราเพชรรุ่ง

เป็นลิเกอยู่วิทยานี่เอง

สวัสดีครับ ผมชื่อนายสินธุพึ่งฉ่ำ

ทำการแสดงลิเกอยู่กับคณะพี่เอชายามิชัยครับ

ดาวตลกครับผม นั่นแหละ

เล่นมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ปสองครับ

โอ้โห เอฟ ซี

เท่ากับว่าพี่ต้นหอมนะคะมีหนึ่งคะแนนจากรอบแรก

วันนี้เรามีโชว์พิเศษจริงนะครับ
มามอบความสุขให้กับท่านผู้ชม
เป็นการแสดงที่มีชื่อชุดว่า
อัศวะลีลา นั่นก็คืออัศวะก็คือม้า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นระบำนะครับอัศวลีลาม้าลิเกนั่นเอง
เป็นชุดการแสดงนะครับที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่
จากทางวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง นะครับยิ่งใหญ่ขนาดไหน ค่ะ
สวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ

ส์อันไหร่ต่อไปที่แต่เดิม
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ

กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ

กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ

กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ

กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
ย
กลับมารับทราบ
กลับมารับทราบ
ย

กลับมารับทราบ
วิทยาลัยนาฏศิลป์ อ่างทอง
เชิญมาเที่ยวท่องเมืองไทย
เมืองหลวง พ่อโต องค์ใหญ่
ของดีมากมายเรื่องรอ
ทั้งตุ๊กตา ชาววัง
ชื่อเสียงโด่งดังจากสาร
ถิ่นฐานทำกลองเด่นตระการ
ขอเชิญทุกทุกท่าน เที่ยวท่อง
มีอีกหลายที่ ชมภูมิทัศน์
อยู่นะ จังหวัด อ่างทอ
อะไรกูไม่เบื่อนกกระทุกมึงไม่ใช่นกกระ
มาถึงรอบแจ็คพอต

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท

เลยเลย เลย

เป่ายิง

หนึ่งหมื่น

วางไว้นะครับขอบคุณครับ

พลิก พลิกกลับ ด้านอย่างนี้นะครับพลิกอย่างนี้นะ สอนกับภูเก็ต

โอ้โห
ดวงดีครับดวงดีครับ

พี่อ๋อเอาอะไร เอาอะไร กรุงเทพ

สุพรรณบุรี สงขลา
เป่า ยิง
ชอบ

แผ่นแรกเลยเสมอทุกอย่างเหมือนกันเลยอะ

เวลาให้ให้ลีเขาเลือก

แปลกจริงๆเลยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนี่ไง

ขอบคุณวัดขุนอินทประมูลนะครับ
ขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง

ยังสถานที่สวยๆแห่งนี้ครับ

สวัสดีครับ
สันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหา
สนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหา